ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลงมาครับ

โชคดีนะคะ ใจเย็นนะคะ
ม จะเสกคาถามหารร
ดนหัวใจคนสวยให้มาหลงเสน่ห์
ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก
ทั้งนางเอกลิเก
ทั้งแม่ค้าหาเปร
ทั้งที่อยู่โรงงาน
โอม จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทอง
ให้ฉันมีชื่อกอง
อยู่ทั่วทุกมุมบ้าน
อย่าให้ต้องอกหัก
ให้คนรักนานนาน

ขวัญใจชาวบ้าน
ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย
ภาวนาท่องคาถาทั้งปี
พบคนใจดี
แล้วจะไม่มีแฟนใหม่
ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ
ถ้าปองรักใคร

มีท่อนให้หวาดเสียวอีกแล้ว

ทำไมแต่ละเพลงที่แลนดอมได้

ไม่มีฟันมันบังคับยากครับ

คุณสิงเสน่ห์ร้องได้
หรือว่าร้องผิดครับ

เพลงที่สี่ครับ มูลค่า

นะครับ คุณ

ร้อง ร้องผิด

ให้แล้ว

องไห้ได้แล้ว

แต่ไม่เป็นไร
อย่าเสียใจนะคะ

ครึ่งหนึ่งของของคุณลุงนะคะ

รับแล้วค่ะหนึ่งหมื่นบาท

มารายการร้องได้ให้ร้านของเรานะครับ

ชื่อว่าเพลงคาถามหานิยมนะครับ

ที่ได้ครูจิ๋วพิจิตรแต่งเพลงให้
ซึ่งครูจิ๋วไม่ค่อยได้เขียนเพลงให้กับยอดรักนัก

ผู้ที่นิยมนำไปร้องประกวดมากมาย

ตรงนี้ตรงนี้ น้ำตาลขึ้นมันก็เลยเบอร์ครับ น้ำตาลขึ้นก็เลยเบอร์ เอาล่ะ แต่ก็ไม่ต้องเสียใจ น้ำตาลขึ้นนะฮะ จากเป่าเป็นเสก ครับนอก

มีความมั่นใจมากแล้วก็เท่เหลือเกิน

เวลาจะร้องหรือจะเล่นหรือไม่เล่นแกตอบหนักแน่นมาก

ถ้าเกิดเสียใจให้คิดแบบนี้ค่ะผิดเป็นครู

ไม่งั้นผมเป็นครูใหญ่เลยนะเนี่ยผมผิดเยอะมากเลยนะฮะ
คุณสิงเสน่ห์นะครับวันนี้ก็เป็นนุ่มจากปากช่องนะฮะ

เป็นคนสู้ชีวิตทำงานมาแล้วหลายอาชีพไม่เคยย่อท้อนะฮะ
เลี่ยมพระมองไม่เห็นก็เปลี่ยนไปทำนู่นทำนี่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ

ขอให้สู้อย่างนี้ต่อไปเรื่อยนะคุณสิงเสน่ห์อย่ายอมแพ้
ฝากบอกอะไรไปถึงแฟนรายการของเราครับ

รายการดีมีสาระแล้วก็ได้ตังค์ดา
และอนุรักษ์เนื้อร่อง

สองครับ ร้องได้

ขอบคุณมากครับคุณสิงเสน่ห์ครับ

ร้อง ได้ให้ ล้านเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
รายการดีมีสาระได้เงินดา

เห็นความตั้งใจนะฮะทางผู้ใหญ่
เขาเห็นความตั้งใจของแต่ละคนที่ขึ้นมานี่แต่ละคนนี่

กว่าจะฝ่าด่านอรหันแทรกตัวเข้ามา
กว่าจะมานั่งตรงนี้กว่าจะมาได้คัดเลือกขึ้นมาบนนี้
กว่าจะผ่านมาถึงเพลงที่สามที่สี่ที่
เขาก็เลยเห็นอ๋อไม่ได้เราจะให้คนพวกนี้กลับบ้านมือเปล่าหรือ
ไม่ได้ ไม่มี ทาง ไม่ ได้ นี่แหละค่ะโอ้ยเป๊กรักรายการมากนะเจ็บจริงๆเลยนะคะเอา ล่ะ เอาละ แต่จริงๆเรา

เท่คว้าเงินล้านหนึ่งจากราย

ทุกท่านเลยตอนนี้อ่าโอกาสมา
ถึงพวกท่านอีกแล้ว ค่ะ หน้าตา

ฉันจะขึ้นไปดีไหมหรือว่า

มาเลยครับ มีเสียงฟ้าขนองด้วยนะ

ไม่รู้อะพี่มือผมมันอ้วนอะมันไปโดน

เลยไม่ต้องร้องกันกลับบ้านดีกว่า

ทำไมคะคุณสั่งเกิดอะไรขึ้นอยากอยากจะกดเหรอ

งั้นโละใหม่โละใหม่ให้ก๊อฟค่อยกดคนเดียว

โดนนะครับ คุณแชมป์ตอบ ถูกไหมครับ

แชมป์ตอบ ถูกครับ
ร้องได้ให้ล้านของพวกเราค่ะ

เห็นตอนเบ่งกล้ามแล้วอยากกินมะขามเทศเลย
เป็นป้องเป็นป้องเป็นป้องนัก

ขอ ฝันไฟ ใน

เขามีฉายาว่าลิเกไทยรัฐ
สวัสดีสำหรับคุณพ่อหนุ่มคุณแม่เป๊กกี้
สวัสดี ครับสวัสดีค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง